เปิดฤดูการแล้วในสัปดาห์นี้ครับ
คู่ที่จบไปในวันนี้นะครับการท่าเรือรองแชมป์เก่าครับ
ก็มีให้ได้ติดตามกันแบบนี้นะครับในทุกสัปดาห์ครับ
เกมนัดเปิดสนามของฤดูการของการท่าเรือนะครับ

ซึ่งทั้งสองทีมก็มีการปรับเปลี่ยนทีมเล็กน้อยในฤดูการนี้นะครับ
นาทีที่สามเป็นบางกอกซิตี้ที่นำก่อนนะครับ
จากนั้นท่าเรือก็พลิกนำสองหนึ่งจากเลิศชายนะครับ
จังหวะนี้ยิงเต็มข้อเลยครับในนาทีที่สิบสี่นะครับ
แต่ว่าบางกอกซิตี้ครับก็ไล่มาตามตีเสมอเป็นสองต่อสองครับ

นาทีสุดท้ายของพิเลียดแรกนะครับพรมงคลศรีซับแสงครับ
มาทำประตูให้กับการท่าเรือเจ้าถิ่นขึ้นนำเป็น สามต่อ สอง แล้วก็จบพีเรียดด้วยสกอร์นี้นะครับ
กลับมาต่อกันในพีเรียสหลังนะครับหรือว่าในครึ่งหลังนี่แหละครับ
บางกอกซิตี้มาได้ประตูตีเสมอ สามสาม ครับจากสมภพแจ้งเกษตรนะครับนาทีที่ ยี่สิบ
ก็จบเกมครับ การท่าเรือประเดิม สาม แต้มในบ้านเปิดสนามเอาชนะไป ห้า ประตูต่อ สาม ประเดิมเกมนัดเปิดสนามของฤดูกาลนี้ได้อย่างสวยงามครับ
ห้องเย็นท่าข้ามนะครับเอาชนะกรมทางหลวงไปสองประตูต่อศูนย์
ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นสุราธานีนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ในอันดับสามร่วมก็มีทั้งเป็นอันดับสองร่วมนะครับ
แต่ว่ามีแตกต่างก็คือลูกได้เสียนั่นเองครับ
บุรีรำนี่ก็เป็นแชมป์เก่าพลาดท่าแพ้ซะแล้วนะครับ
ตารางคะแนนนะครับหลังจบนัดที่สิบเอ็ดครับ
ถึงแม้ว่าจะพลาดท่าแพ้ไปนะครับ